คุณผู้ชมครับมาดูข่าวที่เขาบอกว่า
มีวิธีการหากินกันแปลกอีกแล้ว
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับบอกว่า
มีชายชาวต่างชาติเหมือนเข้ามาตีสนิทมาคุยด้วย

ผมทักคุณสุภาษาราโอ้วันนี้สวยจังนะ
แต่วันนี้หน้าคล้ำไปหน่อย หมองหมองเหมือนมีเหมือนมีเมฆหมอกอะไรบังตาอยู่นะฮะ หมอง
ดวงของคุณจะไม่ดีหรือเปล่าวันนี้

ทักไปทักมาคุยไปคุยมาก็อ้างเลยนะฮะว่าตัวเองเป็นหมอดู
ดังนั้นที่ผมทักไปเมื่อสักครู่นี้๑๙๙บาทครับ

ผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้ตัดความรำคาญจ่ายไป๑๙๙บาท
แต่หลังจากนั้นผู้ชายยังไม่ยอมจบนะครับ
เดินเข้าไปทักไปคุยอีกบอกว่าคุณจะต้องสะดอกเคราะห์อีกนะ
หนักเข้าไปอีกว่าดวงจะไม่ดีหนักเลย
ใช่ฮะจ่ายมาอีกเพิ่มเติมเดี๋ยวไปสะดอกเคราะห์
ใช่ สามร้อย สี่ร้อย หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ผู้หญิงคนนี้รอดพ้นมาจากผู้ชายคนนั้นได้อย่างไร

นี่แหละฮะตำรวจรับแจ้งรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ชาวต่างชาติอ้างตัวเป็นหมอดูนะฮะประพฤติตัวก่อกวนวุ่นวาย
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อหมู่สองริมถนนอ่างทองอายุทยาสายใน
ตำบลโภษะอำเภอเมืองอ่างทองนะครับ
คนที่แจ้งความกับตำรวจก็คือผู้หญิงท่านนี้
นางสาวชะลันดาคงแจ้งเป็นช่างเสริมสวย
ยังอยู่ในอาการตกอกตกใจเลยนะ
เธอเล่าให้ฟังว่าขณะที่เธอเดินเข้าไปซื้อของในร้าน

พบชายชาวต่างชาติลักษณะมีหนวดมีเคราวมัดผมสวมเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงยาวสีขาวเหมือนเป็น
จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้มาจอดบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ
และเข้ามาทักมาทายพร้อมแสดงตัวว่าเป็นหมอดู
พยายามพูดคุยเรื่องส่วนตัวทักในเรื่องต่าง
ตัวเองก็ตอบก็พูดก็คุยไปตามมารยาท
จากนั้นพ่อหมอคนนี้เรียกเก็บเงินจำนวน๑๙๙บาท

นางสาวชะลันดาก็งงอยู่แต่ด้วยตัดความรำคาญแล้วครับ
ยื่นเงินให้แต่ไม่จบนะฮะ
เพราะว่าชายที่อ้างตัวว่าเป็นหมอดู
พยายามชวนพูดคุยล้อมหน้าล้อมหลัง
ทักว่าดวงเธอไม่ดีนะต้องสะดอกเคราะห
เดี๋ยวฉันไปทำให้นะฮะสะดอกเคราะห์มาเป็นเงิน
บาทและ๑๙๙๐บาทจะเลือกแพ็คเกจไหน

ผู้เสียหายเห็นท่าไม่ดีจึงแกล้งบอกว่า
ไม่มีเงินพี่พี่หมอพ่อหมอ
เดี๋ยวขอไปกดเงินที่ตู้ก่อน
และเธอมีสตินะเธอใช้ไหวพลิบนะ
ช่วงแกล้งจะเดินไปกดเงินเนี่ย

และสงสัยว่าพ่อหมอคงได้ยินด้วยทางในมั้งไม่รู้
พ่อหมอคงได้ยินว่าเธอกำลังแจ้งตำรวจ

ก็เลยเพ่นหนีไปครับฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยฮะ
ถามเขาว่ามาจากไหนเขาก็บอกว่าเขามาจากศรีลม
มาจากประเทศอะไรเขาก็บอกมาจากศรีลังกา อืม

อไซค์มาจอดหน้าเซเว่นเมื่อกี้

ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าสามร้อยเก้าเก้าแล้วก็มาเอาพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ดูเรื่องอะไรครับ ก็อยู่ดีๆเขาก็มาทักนู่นทักนี่เอ้าแล้วเขาก็อยู่ดีๆก็บอกว่า เสียค่าครูนะจ่ายจ่ายค่าครูมานะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเล่นกลเล่นอะไร มาคนเดียว มากี่คนนะครับ บางคนเวลาเจออะไรแบบนี้
นะบางทีก็ไม่อยากไปยุ่งมาก
อยากเลี่ยง อยากเลี่ยงก็คือพอ

เป็นเฉยหายไปเลยแต่ผู้หญิงคนนี้เขาตัดสินใจโทรแจ้งความ

จะไปก่อเหตุกับคนอื่นใช่นะครับแต่บางทีก็เลี่ยงยากเขาเดินตามมาขนาดนี้นะ
ดังนั้นเรื่องของสติเรื่องของไหวพลิบเนี่ยสำคัญเพราะเดี๋ยวนี้คนเนี่ย
หากินกันแปลกเยอะเลยนะครับ